เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
คือกู้ภัยที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยเขาได้รับการว่าจ้างบอกว่า
ให้นำผู้ป่วยไปส่งที่บ้านเกิดคือที่จังหวัดหนองคาย
ปรากฏว่าระหว่างที่ออกจากจังหวัดชนบุรีเดินทางไปที่หนองคายค่ะ
ประสบอุบัติเหตุเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าอย่างกระทันหัน
นี่คือสภาพรถกู้ภัยนะคะแล้วผู้ป่วยที่อยู่ในรถกู้ภัย
คุณเชื่อไหมกระเด็นออกมาจากรถกู้ภัยเสียชีวิตทันทีที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ญาติของผู้ป่วยที่นั่งมาด้วย
ก็ได้รับบาดเจ็บไปตามตามกันนี่คือสภาพที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณแปดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
รถตู้ของอาสาสมัครกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาไปเสียหลักชนกับต้นไม้นะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนมิตรภาพขาออกบริเวณบ้านโนนไพรวันตำบลโนนตะเถน
อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมารถตู้คันนี้ป้ายทะเบียนคือสมุทรสาครค่ะ
สภาพพังยับนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปคือมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
กระเด็นออกมาจากรถรถแล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสี่รายค่ะ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งโนนแดงก็ต้องรีบนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
รีบส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกันหน่อยค่ะ
มาประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บกี่คนครับ สี่ ขาหักขาหัก สอง สี่คน แล้วก็เสียชีวิตนี่คือ เสียชีวิตนี่เป็นคน refer refer ไปคนหนองคาย อ๋อ ตอนเรามาเจอที่แรกเราเจอยังไงบ้างครับพี่ เราเจอที่แรกก็เนี่ยนอนเต็ม
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยนะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุญาติของผู้ป่วย
เนี่ยได้มีการจ้างเจ้าหน้าที่กู้ภัย นำตัวคุณสมพร
นวงศาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดหนองคายไปส่งที่หนองคายคือ
อายุสี่สิบสองปีก็เป็นคนขับนะคะแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วย
พอขับรถมาจากจังหวัดชนบุรีในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
เดินทางมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยห้าคนชายสองหญิงเอ่อ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะมีรถจักรยานยนต์ขี่ตัดหน้าแบบกระทันหัน
คนขับรถตู้กู้ภัยบอกว่าต้องหักหลบกระทันหันคือหักหลบไม่ทันนะคะ
สุดท้ายเสียหลักรถพุ่งไปชนกับต้นไม้ข้างทาง
เป็นเหตุให้ผู้ป่วยที่นอนอยู่ในรถกระเด็นออกมานอกรถแล้วก็เสียชีวิตทันที
แต่ว่าตำรวจสพนแดงซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะบอกว่า
เดี๋ยวต้องไปสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าตามที่กู้ภัยแล้วก็คนขับเขาบอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ตัดหน้าอย่างกระทันหัน
จริงหรือไม่อย่างไรนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บสี่ราย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองในสี่ตอนนี้อาการสาหัสนะคะ